จากบนบกลงทะเลฮะเหตุการณ์นี้สะท้านหัวใจจริงๆฮะคือกลางทะเลไปเจอเจ้าวานบูด้าแต่มีเชือกปริศนามัดรอบคอเขาอยู่

เราจะเจอแต่ฉลามวานแต่รอบนี้เอาชมด้วยตาวานบูด้าอยู่กลางทะเล

มองไปพร้อมกันดูไปพร้อมกันฮะนี่คือวาฬบรูด้าตัวใหญ่โตมากฮะ
ตัวใหญ่โตแล้วก็อยู่ในท้องทะเลกำลังที่จะขึ้นมาแต่ตอนที่เขาขึ้นมา
เดี๋ยวเราจะเห็นว่ามีเชือกมาแล้วเชือกปริศนาคล้องคอเขาอยู่
เขาไม่ใช่หมานะแล้วมันเชือกอะไรเป็นตะข่ายเป็นอวนเป็นอะไรหรือเปล่า
ตอบไม่ได้แต่เรือประมงเนี่ยอยู่กลางทะเลแล้วเขาเห็นพอดิบพอดี
เหตุการณ์นี้เกาะลันตาจังหวัดกระบี่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ใช่ไหม
อยู่ในพิกัดเกาะลันตากับเกาะหมาในพื้นที่จะรู้ดีฮะ
แล้วเรื่องนี้มันดังขนาดไหนดังขนาดดรธรผู้ช่วยศาสตราจารย์
ดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์ก็เห็นคลิปนี้แล้วบอก ตกใจเหมือนกัน
หากใครรู้พิกัดชัดกว่านี้หรือแคบได้กว่านี้เนี่ยแจ้งอาจารย์ธร
จะพยายามหาเจ้าวานบลูด้าที่มีเชือกปริศนารัดคอ
เพื่อหาทางช่วยเหลือมันต่อไประยะใกล้ระยะสั้นอาจจะไม่เป็นอะไร
แต่ถ้าระยะยาวมีโอกาสที่มันจะบาดคอและกลายเป็นแผลเน่า
ตายกลางทะเลไทยได้ฮะนี่คือวานปูด้า
ปกติจะเจอพวกนี้ก็คือวาฬฉลามวาฬแต่คราวนี้เจอวาฬบรูด้าเลย